วันนี้ก็แน่นอนนะครับว่าท่านน่าจะยังคงตามข่าวเรื่องของพริตตี้สาวลัลลาเบลอยู่ ค่ะ
ว่าตกลงแล้วการเสียชีวิตของเธอเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่
คือบางท่านก็บอกว่าข่าวชิ้นนี้เนี่ยข่าวเรื่องนี้มันจะส่งผลหรือว่ามันมีความสำคัญมากน้อยขนาดไหน
ความจริงแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของการที่มีผู้หญิงคนหนึ่งไปงานปาร์ตี้ไปรับงานปาร์ตี้แล้วก็ดื่มเหล้าหรือว่าช็อกน็อกอะไรจนเสียชีวิต
แต่มันมีอะไรข้างหลังอีกเยอะแยะไปหมดโดยเฉพาะขบวนการที่มันเกิดขึ้นกับผู้หญิงที่เขาก็ไม่ได้รู้อิโนอิเน่อะไรด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ขยายผลได้เพิ่มเติมหลายมิติมากนะคะแต่อย่างแรกเลยทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเหตุการณ์นี้แน่นอนต้องมีคนผิด คือลาลาเบลไม่ได้ตายฟรี แต่การจะเอาตัวคนผิดไปดำเนินคดีหลักฐานมันต้องชัด จะไปแจ้งข้อหาอะไรมันต้องชัดไม่อย่างนั้นขึ้นศาลไปศาลยกฟ้องแจ้งข้อหาไม่ตรงครับ อืมครับ อืม ครับ กับพฤติการในการก่อเหตุ อะไรแบบนี้ค่ะตำรวจบอกว่าขยายผลได้เยอะเช่นลักษณะของการจัดงานปาร์ตี้แบบนี้ ครับอื
นี้หลังเดียวนะ มันมีจัดกันเยอะนะ ลักษณะของพฤติกรรมของนายน้ำอุ่นที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยอะตอน นี้มีการแฉออกมาเพิ่มเติมว่าถึงขั้นเข้าข่ายข้อหาค้ามนุษย์หรือเปล่า เพราะเห็นว่านายน้ำอุ่นเนี่ยจะเป็นเหมือนกับนายหน้า จัดหาพริตตี้สาว ไปงานปาร์ตี้บ่อยมากแโอ้โห ครับอืมครับ ล้วจัดหาแบบนี้เป็นคนจัดหา หลายครั้งมากสถานที่ปาร์ตี้ที่เดิมเลยรามอินทราที่เดียว ที่สำ
วันนี้เราเล่นเรื่องนี้ก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่า
จุดสำคัญของเรื่องนี้ก็คือตกลงแล้ว ลัลลาเบลนางสาวทิติมานรพันธ์พิพัฒน์
วัยยี่สิบห้าปีเมื่อวานวันเกิดเพิ่งยี่สิบหกเต็มอะ อืม
แต่ก็เสียชีวิตไปก่อนแล้วเนี่ยนะครับ เธอเสียชีวิตตอนไหน
และขณะที่เสียชีวิตเธออยู่ในสถานที่ไหนอืมอ่า
ซึ่งมันก็จะตอบคำถามที่ว่าในช่วงเวลานั้นมีใครอยู่บ้าง
และทำอะไรจนเธอถึงน็อกหมดสภาพขนาดนี้ ใช่ค่ะในมุมของนักกฎหมาย
เขามองว่าจุดแรกเลยนะคะที่สำคัญมากเลยจริง
ก็คือบ้านที่จัดปาร์ตี้ ลากออกมาจากบ้านเนี่ยค่ะ นี่ตอนที่น้ำอุ่น
คือนอกเหนือจากพยานหลักฐานที่เป็นวัตถุพยานในบ้านที่จัดปาร์ตี้แล้วนะคะ
ครับพยานบุคคลที่อยู่ในบ้านหลังนั้นสำคัญมากค่ะอืม
น้ำอุ่นนี่คือผู้ชายที่อยู่กับลาลาเบลเป็นคนสุดท้ายนะครับ
ก่อนที่เพื่อนจะไปรับที่คอนโดของน้ำอุ่นตรงล็อบบี้แล้วก็พบว่าลาลาเบลเนี่ย
ตัวแข็งเสียชีวิตแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น
ณขณะนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะฮะเมื่อคืนก็
ปล่อยตัวไปช่วงกลางดึกหลังจากสอบทั้งวันเมื่อวานนี้นะครับ
โดยที่ยังไม่ได้ออกหมายเรียกออกหมายจับอะไรใครทั้งสิ้น
คงจะต้องการสอบสวนขยายผลให้รอบครอบรัดกลุ่มก่อน แต่
นายรัชเดชวงธบุตรหรือน้ำอุ่นวัยยี่สิบสี่ปีที่เขาก็ทำงานเป็นพวก
ชายหนุ่มหน้าตาดีที่จะคอยไปทำงานอ่า
แล้วอยู่ตลอดเวลาด้วย ตั้งแต่ในบ้านที่บางบัวทองที่มีงาน ใช่ค่ะ
จนพาเขาขึ้นรถของตัวเองแล้วก็พาไปที่คอนโดมิเนียมของตัวเองเนี่ย
มันก็อยู่ที่ว่าไอ้ข้อมูลแชททั้งหลาย
ประกอบกับภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่างที่เปิดเผยออกมาเนี่ย
มันจะตรงกับปากคำที่น้ำอุ่นบอกกับตำรวจหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นน้ำอุ่นเนี่ยจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วเขาพูดทุกสิ่งทุกอย่างอย่างหมดเปลือกอย่างจริงทั้งหมดหรือเปล่า
ว่าวันนั้นผมมางานปาร์ตี้แล้วผมก็เจอเขาทำกันแบบนั้นแบบนี้
แล้วตัวผมก็ทำแบบนี้แล้วลาลาเบลก็เป็นแบบนี้เนี่ย
เขาพูดจริงหรือเปล่านะครับ
วันนี้ความคืบหน้าของคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พลตำรวจตรีสำริดตรงเตาผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดนะฮะ ได้เรียกประชุมชุดสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีนะครับ
เกี่ยวกับการเสียชีวิตของนางสาวทิติมานรพันธิพัฒน์หรือลัลลาเบลนะฮะ
วันนี้ก็เริ่มมีหลักฐานอะไรต่างมากมายที่เพิ่มเติมนะครับ
ทั้งเรื่องของวงจรปิดภาพของแชทหรือว่าพยานที่มาให้ข้อมูลต่างนะครับ
ข้อมูลที่ได้เพิ่มจากการสอบปากคำผู้อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ตอนนี้สอบปากคำเกือบครบแล้ว
ตกลงแล้วในบ้านวันเกิดเหตุนะครับ
ที่บางบัวทองที่เขาจัดปาร์ตี้
แล้วก็จ้างลาลาเบลให้ไป

มีคนอยู่ทั้งหมดสิบคน

เป็นผู้ชายหกเป็นผู้หญิงสี่นะฮะ ผู้ชายหกคนมีคิวที่เป็นเจ้าของงานปาร์ตี้
เป็นเจ้าของบ้านด้วยมีตีพี่ชายของคิวก็เป็นหนึ่งในเจ้าของบ้าน
เขาเป็นเจ้าของร่วมกันอยู่สามคนนะครับ มีน้ำอุ่นที่เป็นพริตตี้บอย
ซึ่งทางฝั่งเจ้าของบ้านเขาบอกว่า ความจริงเขาก็ไม่ได้ว่าจงว่าจ้าง
มา entertain อะไรในงานหรอกขอมา ขอมาเพราะว่ารู้ว่าลัลลาเบลจะมา
มีเพื่อนของคิวอีกคนนึงซึ่งเป็นผู้ชายนะฮะ สามคนนะครับ
เพื่อนของคิวเป็นผู้ชายอีกสามคน ผู้หญิงสี่คนมีเฟิร์ส ซึ่งคือแฟนของคิว
มีแฟนเพื่อนของคิวนะ แล้วก็มีลัลลาเบลนะครับ
อีกคนนึงเป็นพริตตี้ที่เขาจ้างมาที่งานเหมือนกันทำหน้าที่อ่า
เอ็นเตอร์เทนมาเอ็นเหมือนกับลาลาเบลเนี่ย
ชื่อว่าปีใหม่ นี่นะฮะสิบคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจบอกว่าก็เหลือพยานที่เป็นผู้หญิงอีกคนนึงเท่านั้นนะครับ
ที่ยังไม่ได้มาให้ปากคำเนื่องจากตอนนี้อยู่ต่างจังหวัด
ซึ่งบุคคลนี้ตำรวจเชื่อว่าจะรู้ความจริงทั้งหมด
และเป็นพยานสำคัญได้นะฮะ น่าจะเป็นพริตตี้ที่มาทำงานคู่กันนั่นแหละ
ค่ะเพราะมีข่าวว่าออกจากบ้านไปก่อนในสภาพเมาเหมือนกัน
มีชาวบ้านเรียกแท็กซี่ให้ด้วยอะ ส่วนเรื่องของหมายจับ
ตำรวจยืนยันนะครับว่าตำรวจยังไม่ได้ออกหมายจับ กับบุคคลไหนนะครับ
จากความผิดในคดีนี้มันจะมีลักษณะเกิดขึ้นหลายกรรม
ประเด็นสำคัญในตอนนี้ก็คือเรื่องสาเหตุการตายของลัลลาเบล
เสียชีวิต ซึ่งก็จะมาจากสาเหตุอะไรต้องรอผลการชนะสูตร
หรือถูกมอมยาจะเป็นยาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ลักษณะทำให้เขาแบบกินเข้าไปจนไม่ได้สติ
เพื่อหวังจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือ ดื่มสุราเกินขนาด

หรือว่าจะดื่มอะไรเข้าไปเองก็แล้วแต่

ชนะสูตรทางนิติวิทยาศาสตร์
ที่เป็นหลักฐานที่จะออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถ้าทราบแน่ชัดถ้าทราบแน่ชัดเนี่ย
ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเกี่ยวกับการเสียชีวิต
อันนี้ จะสามารถไปต่อได้
ขยายผลต่อได้ถึงการแจ้งข้อหาบุคคลที่เกี่ยวข้องได้
ใช่ค่ะแต่ว่าทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบที่คอนโดมิเนียมของน้ำอุ่น
เรื่องเกี่ยวกับยาต่างที่เจอเนี่ยค่ะเจอในกระเป๋าเนี่ยนะคะ
จากการตรวจสอบครั้งแรกที่คอนโดมิเนียมที่เกิดเหตุ
มีถุงยางอนามัย มียากระตุ้นอารมณ์ประเภทไวอากร่า
ยาเสียสาวอันนี้เจ้าหน้าที่ไม่ยืนยันว่ามีหรือไม่มี
ซึ่งก็ต้องเรียกผู้ต้องสงสัยก็คือตัวนายน้ำอุ่นเนี่ยค่ะ
มาสอบปากคำเพิ่มเติมเพราะว่ายังสอบปากคำได้ประเด็นไม่ครบถ้วน
จะต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินของเจ้าของบ้านที่จัดปาร์ตี้ด้วยนะคะ
บ้านหลังเนี้ยค่ะที่บางบัวทองเนี่ยเพราะว่าจัดปาร์ตี้บ่อยมากนะ
คนแถวนั้นเขาบอกว่าจัดปาร์ตี้โอ้โหเกือบทุกวัน
ไม่ใช่แค่ศุกร์เสาร์อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็คนที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านหลังเนี้ย
เคยไปแจ้งความไปร้องเรียนเอาไว้แล้วด้วยว่าบ้านหลังนี้จัดปาร์ตี้เสียงดัง
ตรงนี้ต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินของเจ้าของบ้านที่จัดปาร์ตี้
เจ้าหน้าที่บอกว่าณตอนนี้ยังไงก็ต้องปล่อยตัว
น้ำอุ่นที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยไปก่อนเพราะหลักฐานมันยังไม่แน่นที่จะไปจับตัวเขา
ครับ แล้วก็ไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีด้วย สำหรับเรื่องของการตรวจพิสูจน์
รายละเอียดเชิงลึก ที่จะต้องตัดชิ้นเนื้อตรวจพิสูจน์ในแล็บ
ต้องรอสัปดาห์หน้าค่ะ ส่วนประเด็นเรื่องสารคัดหลั่งที่บอกว่าก่อนหน้านี้จากการตรวจสอบ
ร่างกายของลาลาเบลผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะพบว่าช่องคลอดมีร่องรอยของการฉีกขาด
แล้วก็มีสารคัดหลังอยู่ในช่องคลอดตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
สารคัดหลังที่เจอเป็นของใครซึ่งตอนนี้ก็จะไปเทียบเคียงกับผู้ต้องสงสัยนี่แหละ
กับน้ำอุ่นนี่แหละแต่ก็ต้องใช้เวลาอีกสิบห้าวัน

ส่วนอวัยวะเพศของผู้ตายที่บอกว่ามีการฉีกขาดนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นการฉีกขาดเพียงเล็กน้อย
ทีนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เดินทางไปติดตามคดีนี้นะคะ
ซึ่งบอกว่าคดีนี้แน่นอนเป็นคดีที่คนให้ความสนใจ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาสั่งกำชับ
ให้การสืบสวนสอบสวนทั้งหมดเป็นไปตามขั้นตอน
เพราะต้องทำงานแข่งกับเวลาแต่ไม่ได้เร่งรัดในการทำงาน
เพราะว่ากระบวนการสืบสวนสอบสวนมันต้องชัด
แล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
ที่ท่านผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
เป็นภาพภายในบ้านหลังที่เขาจัดปาร์ตี้นะ ค่ะ

คือไม่ต้องไปหาเทคหาผับที่ไหนเที่ยว

เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่า
เขาถูกว่าจ้างมางานเนี้ยบ้านหลังเนี้ยก่อนหน้าลาลาเบลวันเดียวอะ
เขาก็เจออะไรลักษณะคล้ายกันเลยนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมามีรายงานเกี่ยวกับผลการตรวจเลือดของน้ำอุ่นออกมาแล้วนะครับ
ซึ่งเป็นสารอันตรายห้ามนำเข้ามาหลายปีแล้ว ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้เพื่ออะไรยังไงนะครับ
ซึ่งทาง พันตำรวจเอกวาทีอัศวุฒิธมังกูล รองโฆษกโรงพยาบาลตำรวจบอกว่า
ต้องขอปฏิเสธกระแสข่าวนี้ก่อนนะครับยืนยันว่าทางสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ยังไม่ได้มีผลการตรวจเลือดหรือว่าผลการตรวจใดของน้ำอุ่นออกมาทั้งสิ้นนะฮะ
ตอนแรกบอกว่าผลออกมาแล้วว่ามียาเค
ก็ยังเป็นรายงานข่าวนะคะยังเป็นรายงานข่าวแต่ว่าทางโรงพยาบาลตำรวจเขาบอก
เขายังไม่ได้รายงานผลอะไรออกมาเลย นะครับ ค่ะ